เพราะมันมีทหารนายหนึ่งค่ะไปซ้อมยิงปืนที่หน่วยราชการด้วยนะคะ

ซ้อมเอาไว้ไปยิงม็อบนั่นไง

คือล่าสุดนะเจ้าตัวออกมาขอโทษแล้วนะ

คือตอนนี้จะทำอะไรมันเป็นสถานการณ์บ้านเมืองที่อ่อนไหวมาก
คิดให้หนักคิดให้ดีก่อนที่จะโพสต์อะไร
เพราะว่าแน่นอนว่ามันอาจจะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวก็ได้นะคะ
เพราะว่าคนเข้าไปเห็นแล้วก็เข้าไปตำหนิติเตียนนะ

มีคนเข้าไปเตือนนะคะบอกว่าโพสต์แบบนี้
ให้ระวังความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
ข้อหายุโยงปลุกปั่นก็คือมาตราร้อยสิบหกนะฮะ
ทหารคนดังกล่าวบอกว่าต้องขอโทษจริงขอโทษจริงค่ะ
ขณะที่บรรยากาศการชุมนุมล่าสุดที่บริเวณธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะคะ
ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเดินทางเข้าพื้นที่
นั่งรถบัสของกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
เข้ามาจอดด้านหลังของธนาคารไทยพาณิชย์

เพื่อประชุมเตรียมความพร้อมแล้วก็กระจายกำลังดูแลพื้นที่โดยรอบ
เน้นไปที่ประตูเข้าออกของธนาคารทุกประตูค่ะ
ส่วนบริเวณประตูทางเข้าด้านหน้าฝั่งถนนรัชดาพิเศษยังคงไม่มีกำลังตำรวจ
มีเพียงรั้วแผงเหล็กกั้นไว้นะคะ
เพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาในพื้นที่ของธนาคารได้
ส่วนผู้ชุมนุมค่ะทยอยเดินทางมาแล้วค่ะ
โดยแนวร่วมราศดรมีการนำธนบัตรราศดรแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานเขาโปรโมทไว้ในโซเชียลนะฮะว่าใครมาร่วมการชุมนุมเนี่ย
เขาแจกบัตรนี้เป็นธนบัตรแล้วก็เป็ดน้อยเนี่ยนะ
รถขายลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอดกาแฟอะไรที่ไปขายเนี่ยนะคะ
ละสิบบาทจำนวน สามพัน ใบมาแจกจ่ายให้กับ
กลุ่มผู้ชุมนุมที่เดินทางมาร่วมชุมนุมในวันนี้นะคะ
สำหรับธนบัตรที่แจกเนี่ยอย่างที่เห็นค่ะพิมพ์เป็นรูปเป็ดยาง
และน้ำสารเคมีจากภาษีประชาชนค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ครับ
ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะไม่เดินทางไปที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
แต่ว่าเรื่องของการตรึงกำลังเนี่ยยังคงมีอยู่นะคะมีการวางกำลังดูแลความเรียบร้อย
นับพันนายปิดกั้นการจราจรทั้งหมดโดยถาวร
ทำให้การจราจรโดยรอบตอนนี้หนึบเลยค่ะติดหนักนะคะ
โดยที่แยกวิสุทธิกษัตริย์ค่ะปิดสี่ชั้นด้วยกัน
ชั้นแรกค่ะเป็นแบรีเออร์พลาสติก ไม่ได้มีการบรรจุน้ำนะคะ
สีส้มแบบนี้ธรรมดามันต้องบรรจุน้ำไว้ภายในให้มันหนักนะฮะ
แต่อันนี้เป็นแบรีเออร์ที่ไม่ได้บรรจุน้ำมันก็จะเบาหน่อยนะฮะ
เป็นบารีเออร์คอนกรีตสูง หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ตู้คอนเทนเนอร์ สอง ชั้นรถเมล์ร่วมบริการ

หลายคนบอกว่าเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นนะคะว่า
ประเทศไทยเห็นไหมมีแบบนี้ด้วยตู้คอนเทนเนอร์มานะฮะ
แยกบางขุนพรมค่ะเป็นรั้วเหล็กร้อยด้วย
ลวดสลิงแล้วก็โซ่ขนาดใหญ่หนึ่งชั้น
ก่อนที่จะวางอีกหนึ่งชั้นห่างกันไปสักประมาณห้าสิบเมตร
แล้วก็เป็นด่านตู้คอนเทนเนอร์ศูนย์สองชั้น
รวมทั้งรถฉีดน้ำแรงดันสูงด้วยค่ะ
เห็นว่าเดี๋ยวบ่ายนี้ก็จะผ่อนปลนแล้วตรงนี้นะฮะ
ก็ต้องดูว่าทางบชนกองบัญชาการตำรวจนครบาน
จะจัดการจราจรตรงนี้อย่างไรเปิดพื้นที่อย่างไรบ้างนะครับ